ชาวเน็ตเขาว่ากันว่าเจ้าของคลิปที่ถ่ายแล้วเอามาโพสต์เนี่ย
นำลูกทัวร์ไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่าพนักงานปั๊มเดินมาเก็บค่าบริการบอกว่าคันละหนึ่งร้อยบาท
ทีนี้ไกด์ทัวร์จีนเขาก็เลยถ่ายคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์
กะว่าให้ชาวเน็ตรุมจวกเจ้าของปั๊มเด็กปั๊มซะหน่อย
แต่เปล่าเลยค่ะ กระแสมันตีกลับไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยนะคะ ถ้าเติมน้ำมันหนึ่งร้อยห้าร้อยบาทขึ้นไปผมไม่เก็บ อันนี้คือปั๊มอะไร
ก็คือว่าถ้าถ้ามีรถมาเข้าห้องน้ำ

ไม่เป็นไร ไม่ถ้าถ้า แก่ผมไม่
ถ้าคุณทำถูกต้องอะผมยังไม่ว่าเลยคุณมีป้าย
มีป้ายเขียนไว้ตรงไหนว่าเข้าห้องน้ำเก็บหนึ่งร้อยบาท
ถ้าพี่เติมน้ำมันห้าร้อยบาทเขาจะไม่เก็บตังค่าเข้าห้องน้ำ ไม่เขียนป้าย
เขียนไว้ตรงไหน เข้าห้องน้ำเขาไม่ได้เขียนครับผมบอกกี่ครั้งแล้ว

คือคนถ่ายคลิปเนี่ยคาดว่าจะเป็นไกด์ทัวร์จีน
ถ่ายคลิปนี้แหละกะว่าจะมาฟ้องชาวเน็ตซะหน่อยค่ะ
ถ่ายเสร็จปุ๊บเอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าบิ๊กกะซี

นำคลิปนี้มาโพสต์แล้วมีคนไปแชร์
เขาโพสต์พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
พาทัวร์จีนเข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันแต่กลับถูกเด็กปั๊มเรียกเก็บเงินคันละหนึ่งร้อยบาท
ค่าเข้าห้องน้ำบ้านเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
เจ้าของโพสต์ยืนยันนะคะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พานักท่องเที่ยวแวะเข้าห้องน้ำปั๊ม
แต่ก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตด้วยว่าทำไมทำไมต้องจ้องเก็บแต่ทัวร์จีนได้ยินเสียงในคลิปใช่ไหม
แต่เฉพาะทัวร์จีนเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าทำไมต้องเก็บแต่เฉพาะทัวร์จีน
ทัวร์ชาติอื่นไม่เห็นจะเก็บค่าเข้าห้องน้ำแบบนี้
ซึ่งพนักงานเด็กปั๊มคนนี้ก็พยายามที่จะอธิบายบอกว่าก็เป็นคำสั่งเท่าแก่
เขาไม่ได้เก็บเองโดยภารการและการเก็บเนี่ยก็เก็บอย่างมีเงื่อนไข
คือถ้าเกิดว่าคุณเข้าแล้วมาเติมน้ำมัน

เออขั้นต่ำห้า ร้อยบาท ผม ก็ไม่ เก็บค่าเข้าห้องน้ำไงแต่นี่คุณมากะว่า เดี๋ยวป้าเขียนหนังสือ เข้า ห้องน้ำเย็นตรงนี้มา
เข้าห้องน้ำอย่างเดียวแล้วคุณจะไปอะผมก็เลยต้องเก็บแบบนี้อะฟังเสียงพนักงานปั๊มอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาไม่ได้เก็บ ฟังนะ มาสามคันเติมคันหนึ่งผมไม่เก็บเนี่ยอย่าง งี้มาด้วยกันสามคัน มาสี่คันเติมคันหนึ่งผมก็ไม่เก็บ เข้าใจไหม อ่า อ่า อ่าฮะ อ่า อ้าวผมไปเติมปั๊มอื่นมาแล้วอะปั๊ม
เชลปั๊มอื่นมาแล้วอะ คนละสาขา อ่าปั๊มเชลเหมือนกันไหม เชลเหมือนกันแต่คนละสาขา อันนี้มันมีป้ายมีอะไรเขียนไหมว่าว่า
ทัวร์จีนมาเข้าห้องน้ำเก็บหนึ่งร้อยบาทคุณเขียนไว้ตรงไหน
มันเติมไม่ได้หรอก คุณเขียนไว้ตรงไหน เถ้าแก่เขาสั่งครับ
จะบ้าเหรอคุณไปสั่งอย่างนั้นคุณต้องมีตาม
นโยบายต้องมีป้ายมีอะไรเขียนไว้ที่ทัวร์จีนเข้ามาต้องเก็บ
ทัวร์อินโดทัวร์ฝรั่งทัวร์อะไรมาไม่เก็บใช่ไหม ถ้าว่าไม่รู้
ก็บอกว่าไม่รู้ ใครจะไปรู้ล่ะ ผมไม่รู้ก็คือผมก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะตั้งใจเก็บอย่างเดียวนะแต่คุยให้ดีๆกว่านี้หน่อย
ไม่ใช่คุณไม่มีป้ายไม่มีอะไรแล้วอยู่ดีๆคุณมาเก็บอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง เป็นผลเสียนะพี่
เขาก็พยายามหาถามป้ายนะถามหาป้ายว่าป้ายอยู่ไหนอะ
ถ้าเกิดว่าทัวร์จีนเข้ามาในห้องน้ำมาในปั๊มน้ำมันจะเข้าห้องน้ำเนี่ย
ป้ายเก็บเงินอยู่ไหนไม่มีป้ายบอกดีแล้วใครจะไปรู้อะเออ
แต่พนักงานปั๊มก็ตอบได้ตอบโต้ได้ทุกประเด็นนะ
เชิญมาออกรายการถามตรงของคุณ ตอบฉะฉานตอบเร็วมาก
ได้ตลอดคือเอาล่ะวัตถุประสงค์ของคนถ่ายคลิปแล้วนำคลิปนี้มา
โพสต์ในโลกออนไลน์เนี่ยคือตั้งใจให้ชาวเน็ตเนี่ย
พูดตรงต่อว่าต่อขานปั๊มน้ำมันนั่นแหละ
แต่เปล่าเลยค่ะกลับกลายเป็นกระแสตีกลับหลายคนบอกว่าแหมเอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วก็มีคนแชร์เป็นการฆ่าตัวเองชัด
ฆ่าตัวตายชัดชัด คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ
ชาวเน็ตเขามองว่า ปั๊มเองเขาก็มีค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดห้องน้ำเหมือนกัน
โดยเฉพาะคุณพานักท่องเที่ยวมาหลักสิบคนแบบนี้มาใช้บริการที่ปั๊มน้ำมัน
เขาก็ยังต้องทำความสะอาดมากกว่าปกติถูกไหม
ที่สำคัญคือเขาไม่ได้เติมน้ำมันด้วย ใช่
แต่ต้องล้างห้องน้ำให้พวกคุณด้วย
ถัวเฉลี่ยกันมาหลายคนหนึ่งร้อยบาทตกคนละกี่บาทเองคุณ
ปกติเวลาผมว่ามันเกือบเกือบร้อยคนนะเพราะรถบัสมันก็เยอะอยู่นะ
ปกติเวลาเราไปเข้า ห้องน้ำบางที่นะเขาก็คิดสามบาทห้าบาทนะ
เอาล่ะทีนี้บางคนก็บอกว่าเขาเองก็เจอประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับทัวร์จีนเท่าไหร่
ก็บอกว่าสมควรแล้วที่ต้องมีการเก็บเงินแบบนี้นะคะ
แล้วก็หลายคนก็แสดงความเห็นตรงกันแหละค่ะบอกว่าก็ให้เขาหน่อยเถอะนะ
คงถ้าเกิดว่าคุณให้เขาเรื่องคงไม่บานปลายแบบนี้
ก็นานาจิตตังนานาทัศนะนะคะ ค่ะแต่อย่างไรก็ตามหาข้อลงตัว
หาจุดลงตัวกันให้ได้เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว
เป็นของใคร ของเชลก็ถูกแล้วไงอืมนะฮะ ของเชล